สังเกตภาพใส่หมวกอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ออกมายอมรับความสัม
ทำไมถึงตัดสินใจแบบออกมายอมรับความสัมพันธ์กันอะไรเงี้ย

ยอมรับความหนูไม่เคยไม่เคยบอกนะคะว่าไม่รู้จักกับพี่เขา
แต่ว่าเราใส่หมวกเหมือนกันแต่เราก็ไม่เคยพูดว่า กันอะไรอย่างเงี้ย
เราคือไปเที่ยวด้วยกันนะคะแล้วทีนี้หมวกพี่เขาสวย
แล้วก็เราก็แค่ยืมมาถ่ายเฉยเหมือนยืมแบบว่าของประดับเพื่อนอะไรอย่างนี้ค่ะ
ได้คุยกันไหมว่าแบบแบบฝ่ายเขาออกมาพูดถึงความสัมพันธ์กับเราแล้วอะไรอย่างเงี้ย อ๋อหนู
หนูเห็นพี่เขาไปแบบเหมือนข่าวแท็กมาอย่างนี้ค่ะ
ก็คลิกเข้าไปดูก็ตามเหมือนที่เขาพูดเลยค่ะว่า
ก็แบบเหมือนสนิทกันถ่ายคลิปด้วยกันอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็เหมือนเขาก็ภาพยนตร์แล้วก็ยูทูบเบอร์มันน่าจะไปกันได้
ตอนนั้นก็พี่เขาก็บอกว่าสนิทกันก็
เราก็สนิทกันค่ะ แล้วความสัมพันธ์เป็นแฟนจริงไหมอะไรอย่างงี้ ก็อาจจะแบบเออคุยกันดีกว่า ไม่แต่คือไม่ได้เป็นเป็นคือ
นะยังไม่ได้ถึงขั้นแฟน ใช่ค่ะแค่คุยแบบ

ใช่ค่ะใช่ค่ะ อะไรค่ะ คุยกันมานานหรือยัง
ก็ประมาณรู้จักกันมาปีกว่าแล้วค่ะปีกว่า
เขาจีบเราไหมเขาจีบเราไหมพี่ถามแบบชาวบ้านเลยพี่อยากรู้

เพราะว่าเขาก็เหมือนแบบเพิ่งมีแบบว่ามีผลงานในวงการแล้ว

เกี่ยวกับเรื่องว่าจะเปิดตัวดีไหมหรืออะไรอย่างนี้ป่ะ?

แสดงว่าเขาก็ไม่ได้ซีเรียสเกี่ยวกับเรื่องว่าจะกระทบงานเขาเพราะว่าเขาอยากให้เราชัดเจนกันทั้ง

อาจจะแบบไปกระทบฝั่งทางผู้ใหญ่เขาด้วย

ไม่ไม่ ฝั่งนู้นฝั่งนู้น ไม่มีอะไรไม่มี ไม่มีอะไรเหรอคะ

สนุกค่ะสนุกค่ะ วาลิกับหนูเล็กค่ะ

เกรงว่าแบบจะตอบยังไงดีให้แบบว่าดีออกมาดี

ความสัมพันธ์เพราะว่าก็เห็นมีคอมเมนต์มีหยอดกันชมกันอยู่ตลอดเวลา ใช่ค่ะก็

เขาก็คอมเมนต์ทุกคนอยู่แล้วแล้วหนูก็คอมเมนต์ทุกคนอยู่แล้วแล้ว

โอเค โอเคนะ ขอบคุณค่ะ
น้องบอกเตรียมกันแล้วว่าพูดแค่นี้ คุยกันสนิทที่สุด

เพื่อนที่สนิทกัน ใครบอก